คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดสกลนครเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีผู้ถูกกักตัวเนี่ย
มากถึงกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะคะปรากฏว่าก็มีบางส่วนเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะติดโรคโควิด
ก็ต้องมีการตรวจกันไปค่ะทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ตรวจแล้วปรากฏว่าเป็นโรคโควิดสิบเก้าผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่ที่ภูเก็ต
แล้วกลับมาบ้านที่สกลนครเอาเชื้อมาฝากคนที่บ้านด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วผู้ว่าราชการก็เลยต้องลงพื้นที่
ไปตรวจสอบด้วยตัวเองเลยนะคะเอาภาพรวมก่อน
แล้วเรื่องของผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีค่ะ
สาธารณสุขจังหวัดสกลนครนะคะมีการเปิดเผยตัวเลขยอดผู้เข้ากักตัว
เพื่อสังเกตอาการ สิบสี่ วัน สกลนครเนี่ยมากถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ราย
เข้าเกณฑ์ตรวจหาเชื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย ในจำนวนนี้ตรวจแล้วรู้ผลแล้ว
ไม่พบเชื้อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย รอผลตรวจอีกหนึ่งราย
และปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปี
ตรวจเหมือนกันติดเชื้อค่ะติดโรคโควิดสิบเก้าค่ะ
ทำงานที่ภูเก็ตภูเก็ตนี่แพร่ระบาดเยอะนะคะ
ท็อปไฟต์ของประเทศเลยนะคะปรากฏว่าพอกลับมาสกลนครแบบนี้
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะ
คุณมนต์สิทธิ์ภัยศาลธนวัฒน์ลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ติดตามสถานการณ์ด้วยตัวเองโดยเฉพาะร้านขายของชำ
พักอาศัยกลางสวนยางของผู้ติดเชื้อ
ซึ่งจุดนี้ห่างจากหมู่บ้านของประชาชนไปสักประมาณห้ากิโลเมตร

พ่อแม่ยายลูกชายวัยห้าขวบของผู้หญิงคนนี้
ปรากฏว่าทั้งหมดถูกสั่งกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เอาเธอไปรักษาตัว
อยู่ในพื้นที่ห่วงห้ามภายในโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร
ภายใต้การดูแลของคุณหมอนะคะ
แล้วก็ยังไม่มีการสั่งปิดหมู่บ้าน
ประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกไปเนี่ยประเด็นนี้นะคะ
ก็ถึงบอกไงว่าจะต้องมีการกักตัวสิบสี่วัน
เอาให้ชัวร์นะคะไม่ใช่คุณไม่กักตัวแล้วก็พาไปติดคนในบ้านนะ
บอกว่ารักรักเขารักคนในครอบครัว

จากพื้นที่สกลนครมาที่จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่นี่เป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือเนี่ยนะคะ
รายล่าสุดที่ไปพบสำหรับผู้ติดเชื้อ เป็นสาวเอ็น
ทีนี้เขาก็นึกย้อนกลับไปเนี่ยนะคะว่า
จะต้องอยู่ในสถานที่ปิดแล้วก็ใกล้ชิดกับแขกมาก
สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่มีความเป็นห่วงค่ะว่า
จะมีผู้ติดเชื้อจากผู้หญิงคนนี้คนเดียวประมาณสามสิบคน
นายแพทย์กิติพันธ์ฉลอมนะคะแพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน
ระบาดวิทยาสาธารณสุขเชียงใหม่แถลงถึงสถานการณ์
พบว่าผู้ป่วยเพิ่มหนึ่งคนเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปี
อาการของเธอเริ่มป่วย ยี่สิบสาม มีนาคม ซึ่งพบว่ามีประวัติเสี่ยงด้วย
เพราะว่าเคยเข้าไปในสถานบันเทิงล่าสุดยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ผู้หญิงคนนี้ค่ะรับเป็นสาวเอ็นในงานเลี้ยงส่วนตัวที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
นึกภาพนะคะห้องเช่ามันก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมเนี่ย
จุดนี้ก็คือย่านแยกวิทยุธานินในตัวเมืองเชียงใหม่
แล้ววันนั้นมีคนมาร่วมงานตั้งยี่สิบสามสิบคน
เบื้องต้นจากการคัดกรองพบผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยรายนี้สี่ราย
ประกอบไปด้วยคนที่อยู่ร่วมบ้านหนึ่งรายเพื่อนสนิทอีกสามราย
ส่วนผู้ที่ร่วมในงานเลี้ยงทั้งหมดขอให้กักตัวค่ะ
เฝ้าสังเกตอาการให้ดีถ้าผิดปกติให้มาหาคุณหมอทันที
ส่วนยอดสะสมภาพรวมในเชียงใหม่ตอนนี้นะคะ
ที่บอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือ
เพราะว่ามีผู้ป่วยสะสมในจังหวัด สามสิบเจ็ด ราย
รายหายละกลับบ้านได้เหลือคนที่รักษาตัวอยู่นะคะสามสิบเอ็ดราย
ส่วนผู้ป่วยที่อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังที่เหลืออยู่ในโรงพยาบาลทั้งสิ้นตอนนี้ เก้าสิบเอ็ด รายค่ะ
ขณะที่ทีมข่าวพบว่าตามเพจเฟซบุ๊คในเชียงใหม่หลายเพจนะคะ
มันยังเปิดแบบโจงครึ่มแบบนี้
แม้ว่าช่วงนี้จะมีการประกาศเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกจากบ้านก็คือตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่
เพจเขาก็แอบอ้างว่าสามารถพาหญิงสาวฝ่าด่านตรวจไปได้

เอ็นเหล่านี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหลักในพื้นที่เชียงใหม่เลยนะคะ
เพราะการทำงานจะต้องมีการคลุกคลีกับแขก
แล้วก็อยู่ในสถานบันเทิงกลุ่มคนเที่ยวกลางคืน
มันเสี่ยงจริงค่ะต่อการแพร่ระบาดเนี่ยนะคะ